ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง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

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ถ้าเห็นหน้าเราสองคนแชร่มแชร่มแบบนี้นะครับ

เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

ชีวิต
รายการที่เป็นขวัญใจนะครับ

ต้องการเงินทุนต้องการกำลังใจ

นี่ครับมารายการเราถูกต้องได้ทั้งหมดเลย

หนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาท
เพลงกับหนึ่งล้านบาท

แล้วไม่ต้องมาร้องเพราะไม่ต้องมาร้องดี

แม้สงสัยตั้งแต่ลูกคอเก้าชั้นสิบเอ็ดชั้นแล้วค่ะ
นั้นลูกคอนะคะไม่ใช่ตึกใบหยกโอ้โห
เอาแค่ร้องให้ถูกต้องเนื้อเพลง
ไม่ต้องฟาดฟันกับใครด้วย คนที่คุณต้องฟาดฟันคนเดียว ครับ

และวันนี้ก็ถึงเวลาของเขาแล้วนะครับ

ไปพบกับภาพชีวิตของเธอได้เลยนะครับ
คุณนิ่มแม่ผู้ยอมลำบากดีกว่าให้ลูกตรอมใจตายครับ

ขายอาหารอีสาน ปัจจุบันขายอยู่ที่บ้านเช่าบ้านเขาอยู่
เมื่อก่อนขายอยู่ข้างห้างจ้ะ แต่ทีนี้มันหมดสัญญาปีหนึ่ง
เขาขึ้นค่าเช่าแล้วก็เงินกินเปล่าต้องหาเงินให้เขาแสนกว่าบาทอะ
ถึงจะมีปัญญาได้เปิดต่อได้ ไม่มีจริงๆ
ถ้าตัวคนเดียวก็ไม่เป็นไรอะ ต้อง เลี้ยงลูก
ลำพังอะรับผิดชอบลูกคนเดียวอะ ทุกวันนี้ก็เลี้ยงดูลูกพิการเนี่ยจ้ะ
หกขวบกว่าเขาพิการตั้งแต่กำเนิดคลอดก่อนกำหนด
ดูแลลำพังคนเดียวก็เลิกกับแฟนแล้วเขาเลิกตั้งแต่น้องคลอดใหม่ๆอะ
น้องคลอดก่อนกำหนดไม่เต็มเจ็ดเท่าไหร่น้ำหนักน้อย
ออกมา เดือนแรกเนี่ยตาไม่ปกติ ตาก็เป็นกระจกตาขุ่น ตัวเหลืองเป็นตับ
เดือนแรกนี่แม่นอนอยู่ใต้เตียงลูกอยู่ศิริราชตลอด
แต่มันก็ทำให้เราเข้มแข็งเพราะว่าคนอื่นหนักกว่าเราเยอะ
ตอนนี้ตาน้องก็มองไม่เห็น เคลื่อนไหวก็กระดึบกระดึบได้
แล้วก็จะเป็นโรคประจำตัวคือโรคชักเกร็งอยู่แล้วเป็นเด็ก
เขาถึงได้ให้แม่ไปกระตุ้นพัฒนาการทุกอาทิตย์ แรกแรกแม่ไป
หลังมันไม่มีค่ารถคุณ ถึงจะฟรีแต่ทุกอย่างไม่มีค่ารถ
ค่ารถไปกลับมันต้องสี่ร้อยห้าร้อย ศิริราชอะทั้งวัน
เคยเอาลูกแบกใส่รถตู้

ช่วงนั้นน่ะนัดหมอตาหมอตา

ว่าไหนสำคัญสุดสำคัญสุด

หนึ่ง โรงพยาบาลสี่รอบก็เท่าไหร่แล้ว

ค่ารถค่าอะไรมันค่าใช้จ่ายมันเยอะ

ใช้วิธีสวดมนต์เอาสวด สวดกับตาตาก็ช่วยสวดพาน้องสวดทุกคืนค่ะ

บางคนเขาก็บอกว่า ทำไมไม่เอาไปไว้ถูกคอคือให้เราทิ้งลูกอะนะ
ไปแล้วร้องไห้ลงมาเหมือนกันทำใจไม่ได้
ที่สุดเขาก็บอกไม่ได้หรอกแม่น้องเขาได้รับความอุ่นจากแม่แต่แรกแล้ว
เขาก็เลยช่วยเราให้เอาไปเอานมมากิน
เขาก็มาดูมาเยี่ยมเลยเขาบอก

เพราะเขาจะมีกรณีแบบนี้เยอะ
ก็คือน้องก็จะไม่กินเขาเรียกตอมใจ
ทำไม่ได้อะคุณไม่โดนกับตัวเองก็ไม่รู้

เขาก็ช่วยนะร้านผักร้านหมู
เนี่ยร้านหมูยังเป็นหนี้เขาอยู่เลยสี่ร้อยสิบบาท

ทำอะไรก็ทำทุกอย่างเนี่ยทำหมด
แต่ปัญหาเราอยู่ที่เราทิ้งลูกไปขายที่อื่นไม่ได้
ก็เข็นลูกไปขายส้มตำด้วยที่ตลาด
เพราะว่าที่ตลาดคนเยอะตอนเย็นพอขายได้
แต่ทีนี้ไปเสียค่าเช่าอีกแปดสิบ
ทุกวันนี้ก็ดูแลตาด้วยดูแลพ่อค่ะ
อายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วสุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรง
เป็นโรคหัวใจใส่เครื่องกระตุ้น
ต้องกินยาสลายริ่มเลือดต้องไปหาหมอประจำ
ว่าขอบใจที่ทุกอย่างที่เขาทำให้พ่อ
ไม่ว่าการอยู่กินหรือการกินอยู่หลับนอนอะไรก็
ขอบใจเขาที่เราได้พึ่งพาอาศัยเขา
ไม่อยากให้เขาสบายอะทุกวันนี้เขาห่วงเราเนอะ
เขาเป็นคนให้โทรไปรายการนี้
ได้เท่าไหร่ก็เอาลูกเอาทุนมาต่อชีวิตเรา
ถึงหวังถ้าได้ทุนจากรายการนี้บ้าง
อยากใช้หนี้ที่กู้มาของพ่อกู้มาสองแสนค่ะ
ทีนี้เขาจะฟ้องคนค้ำแล้ว
ทุกวันนี้นะถึงรู้ว่าจะลำบากอย่างนี้ก็ไม่เสียใจ
รักเขา มีความสุขที่ได้อยู่กับเขาตลอดนั่นแหละ
พีชแม่รักหนูลูกรักแม่ไหมตอบดิ
ยิ้มก่อน ยิ้มรอก่อน

นั่นคือภาพชีวิตนะคะของคุณนิ่ม
แม่ผู้ยอมลำบากดีกว่าให้ลูกตรอมใจตายค่ะ

ถึงลูกจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ก็ยังไงก็คือลูก
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อ
ที่เป็นคนให้ลูกจดเบอร์

จนวันนี้โอกาสก็เป็นของเธอแล้ว

แม่ผู้ยอมลำบากดีกว่ายอมให้ลูกตรอมใจตายครับ

สวัสดีค่ะคุณนิ่ม

ขอต้อนรับคุณนิ่มนะครับสู่รายการ

เมื่อกี้เราก็ได้ชมภาพ เรื่องราวของคุณนิ่มไปแล้วก็
พวกเราอึ้งกันไปเลยนะครับ

กับคุณตาหรือคุณพ่อของคุณนิ่มนะครับ

น้องบิ๊กคลอดก่อนกำหนด

คือปกตินี่ต้องต้องเก้าเดือน
ใช่แต่ว่าเราไม่แข็งแรงเลือดมันออกบ่อย

เขาก็ซาวไปเรื่อยจนเดือนที่สามที่สี่
เพราะว่าศีรษะน้องมันเล็กนะ
มันโตโตไม่ปกติเหมือนเด็ก
สัปดาห์ที่สิบสัปดาห์ที่นี่มันจะต้องพัฒนาการอย่างนี้

เดือนที่สี่ครึ่งถึงเดือนที่ห้า

ใช่ว่าก็คือห้าสิบห้าสิบอยู่ที่แม่

ก็คือว่าไปศรีราชเขาก็จะยุติให้

ดิ้น ตลอดเขาดิ้นเป็นเท้าขึ้นมาเลยเหมือน

เป็นกันก็ออกมายังไงก็ต้องรับได้ ค่ะ ผ่านเดือนที่ห้าไป

ไปตรวจปกตินี่แหละค่ะแล้วทีนี้ทีนี้เลือดมันออกบ่อยเกิน
หมอเขาบอกปากมดลูกมันเปิดแล้วนะก็ต้องผ่าเลยนะแม่นะ

ใช่แต่วันนั้นก็ส่ง

นิ่มแล้วก็น้องเนี่ยไปหาหมอครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ไม่ได้ไปประมาณสองสามเดือนแล้วเนี่ย
จากวันนี้นะครับ ถอยหลังไปสองสามเดือน โทรไปเลื่อนเขาก็ด่าแล้ว
เนื่องจากไม่มีค่ารถ
เอาขึ้นเห็นบอกเอาขึ้นรถรถไปรถตู้ ตู้เพราะเขาร้องตกใจแรก
ไม่ค่อยได้เขาเอาเขาไปไหนค่ะ
หลังๆที่มาเปิดร้านส้มตำเนี่ยค่อยเอาเขาใส่รถเข็นไป
แล้วที่ดูรายการนี้แหละที่พ่อบอกให้มา
เอาเปิดเพลงพยายามให้เขาได้ฟังเพลง
เพราะเราเพิ่งได้รู้ว่าเขาฟังเราร้องเขามีความสุขอะเราก็ร้อง
ทีนี้ไอ้ความไม่บรรเทาก็มีอีกเรื่องหนึ่งนั่นคือเรื่องค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายในการดูแลลูกมีอะไรบ้าง
ก็วันหนึ่งก็โจ๊กซื้อโจ๊ก
เดี๋ยวนี้เขาทานโจ๊กได้แล้วนมก็น้อยลงหน่อย

แล้วทีนี้เราให้เขากินเยอะมาตลอด
ถ้าเขาไม่ได้กินเขาก็กรี๊ดก็ร้อง

เดือนหนึ่งก็ประมาณเกือบสี่พัน สี่พันกว่า

ส้มตำแต่ก่อนมันก็พออยู่ได้อยู่
เศรษฐกิจมันดีแต่เดี๋ยวนี้คู่แข่งมันเยอะ
เพราะส่วนมากคนก็ออกมาค้าขายกันหมดในหมู่บ้านที่อยู่เนี่ย

บางทีลงทุนเจ็ดร้อยขายได้แปดร้อยคุณ

ยืมนอกระบบหมดอะค่ะ
เงินกู้ห้าพันส่งแต่ดอกอย่างเดียว
วันละร้อยส่งมาเป็นสามเดือนก็ยังมี

หนี้ทั้งหมดเอามาลงทุนลงแล้วก็

นั่งคิดวันนี้ขายไม่ได้ทำไงดีวะ

จะคิดไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้ติดลูก

แล้วก็คิดว่าวันนี้ไม่ได้มาออกรายการนี้

ก็คิดอย่างนั้นจะได้เท่าไหร่ก็ได้ทุน

ไม่มีอะไรมาทำร้ายคุณนิ่มได้หรอกครับ

ทั้งจากข้างในและภายนอกเลย

พ่อเป็นคนอดทนดีครับ

มีโรคหัวใจกับ โรคเลือดสองอย่าง
เวลาอาการมันมามันเป็นยังไงบ้างคะ

ข้ามสะพานลอยก็ต้องพักไว้ก่อนแล้วค่อยเดินต่อ
คุณพ่อทุกวันนี้ทุกข์ใจเรื่องอะไรมากที่สุดครับในบ้าน
ก็มีเรื่องลูกเนี่ยครับคือยัง

เห็นบอกตอนนี้เป็นห่วงคนค้ำประกัน
ถ้าเขาถูกฟ้องเขาก็ต้องลำบาก

ไปยืมคนนู้นคนนี้บ้างให้เขาไป
ถ้าเราส่งอยู่เขาก็ไม่ฟ้อง
แล้วคุณพ่อยังไงครับดูรายการนี้
ก็ มันให้ให้สติดีครับให้ความคิดดีให้สติดี
ไม่ว่าด้านกระตันยูไม่ว่าด้านความรัก
ไม่ว่าด้านครอบครัวดูแล้วดี
พอคุณตาเห็นก็จดเบอร์เลยเหรอคะ?

นานไหมครับจากที่บอกให้ลูกสาวติดต่อไปแล้วได้มาออกวันนี้
ก็คงประมาณ ไม่ถึงไม่ถึงสองอาทิตย์
ก็ปรบมือให้ทีมงานนะขอบคุณมาก
อันนี้เรียกว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน

เร็วมากไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับ
วันนี้คุณนิ่มมายืนอยู่ตรงนี้แล้ว

ทีนี้พอมีโอกาสแล้วตอนนี้ต้องใช้โอกาสนั้นให้เต็มที่

รายการเรามีเงินทุนให้นักสู้ชีวิตนะครับ
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คุณนิ่มครับคุณนิ่มต้องการเงินทุนจากรายการของเรา
เอาไปสู้ชีวิต เท่าไรครับ
แสนบาทค่ะ สามแสนบาทครับ พี่นิ่มถ้าได้สามแสนจริงๆสามแสนตรงนี้ไปช่วยอะไรอะไรเราได้บ้าง ใช้หนี้ก่อนใช้หนี้ให้พ่อให้ก็สบายใจไม่มีหนี้ หลังจากนั้นก็จะหาทำเลค้าขายเหมือนเดิมที่ให้ลูกอยู่กับเราเราอยู่ได้แล้วก็แค่ใช้ชีวิตพอเพียง ครับ

เป็นไงบ้างครับบทเพลงแรกนะครับสำหรับคุณนิ่มในรายการของเรา
รู้จักไหมครับ รู้ค่ะสิริพรอำไพพงศ์ โอ้โหชื่อว่าเพลง
ปริญญาใจค่ะ โอ้ ร้องได้ไหมคะ ก็พอได้

เอาให้ชัวร์เลยนะเพลงนี้ได้ค่ะถึงแม้ว่าคุณนิ่มจะบอกว่าเพลงนี้
เคยร้องแต่ว่าเรามีตัวช่วยให้นะครับตัวช่วยนี่เพื่อช่วยให้มันบรรเทา
ความตื่นเต้นได้อยากจะใช้ก็ได้ไม่อยากใช้ก็ได้สำหรับเพลงแรกนี่มี
โอกาสได้เลือกเลยฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่ง
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ ไม่ใช้จ้ะ

ต้องสูดหายใจลึกและก้าวไปอย่างมั่นคงนะพี่นิ่มนะ
สู้ค่ะเพื่อลูก สู้สู้เพื่อลูก
ถ้าพร้อมแล้วมาถึงเพลงที่หนึ่ง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง

กับอายเหมือนใจได้ปริญ
ญา ชีวิตผู้สาวบ้านนาวุฒิการศึกษามีน้อย ขาดโอกาสเรียนเพราะ
จนเป็นคนเลื่อนลอยโชคดีมีอ้ายเฝ้าคอยอยากยืนให้โอกาสใจ
ยิ่งพบยิ่งใกล้ มั่นใจอ้ายเป็นคนดี
ยามเจ็บยามช้ำชีวิตน้องมีอายคอยดึงไว้
เป็นพี่ยามท้อ เป็นพ่อยามน้องหวั่นไหว

ใจ อ้ายคือผู้ให้เรื่อยมา
บูชา อายเป็นพ่อพระในใจ
เชื่อไหมเชื่อใจอายทุกเวลา
ได้โอกาสเรียนได้รักจากอายแทนค่า
ขอบคุณสวรรค์เมตตา
ประทานอายมายาใจ
ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา
น้องอยู่ยืนสู้ชีวาเพราะว่าอายปูทางไว้
จับมือประคองขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป
อ้ายคือปริญญาใจ
น้องจึงยิ้มได้วันนี้

กระหึ่มทีเดียวทางบ้านก็คงเชียร์กัน

เรียกว่ากำลังใจล้นหลาม

เอาล่ะ

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณนิ่มร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

เพลงที่หนึ่งมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับคุณนิ่ม
ร้อง ได้ครับ